ไปที่ราชบุรีกันหน่อยค่ะโอ้โหไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ดุกันเหลือเกินวัยรุ่นชาวกัมพูชาสามคนนะคะเขาก็ปาร์ตี้สั่งสารแหมปีใหม่
มันคือการปาร์ตี้นะเสร็จปุ๊บก็จะขี่รถไปหาเพื่อนซ้อนสามกันมา
ปรากฏดันไปเจอกลุ่มวัยรุ่นไทยสิบกว่าคนอีท่าไหนไม่รู้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
แต่เกิดอยากหมี่เหลืองอะค่ะตีกันเฉยเลยแต่ทีนี้ไม่ได้ตีอย่างเดียวค่ะ
มีปืนด้วยสุดท้ายกัมพูชาหนึ่งเสียชีวิตไทยสามบาทเจ็บ
โอ้โหไปเจอกันที่โรงพยาบาลแต่ไม่ได้มีการซัดกันซ้ำนะคะครับเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันหน่อย
เพราะว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงทำไมอยู่ต้องไปรุมทำร้ายกันจนถึงขั้นตายกันขนาดนี้
ตำรวจสภเมืองราชบุรีค่ะไปที่โรงพยาบาลเจ็ดเสมียนนะคะช่วงตีหนึ่งครึ่ง
เพราะได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีหนุ่มชาวกัมพูชาถูกยิงบาดเจ็บแต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะคะ
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุเป็นวัยรุ่นไทยค่ะเจ็บสามรายเหมือนกันรักษาตัวอยู่หนึ่งราย
หลบหนีออกจากโรงพยาบาลก่อนตำรวจมาถึงสองราย
ผู้ตายชื่อว่านายสปร้ายอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
คนนี้ถูกอาวุธปืนลูกโม่จุดสามแปดยิงเข้ากลางอกกระสุนฝังในเลยค่ะ
ตอนแรกอาการสาหัสแต่ว่าสุดท้ายก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ได้คุยกับนายสารวัยยี่สิบสองปีน้องชายคนตาย
กับนายนินเพื่อนของคนตายวัยยี่สิบสามปีนะคะเขาบอกว่า
ตัวเขาเนี่ยต้องพาพี่ชายขึ้นมอเตอร์ไซค์มาหาหมอเองเพราะพี่เนี่ยเลือดนองเต็มไปหมด
ขณะตอนมาถึงโรงพยาบาลยังเจอกับแก๊งวัยรุ่นไทยอะ
ที่เพิ่งตีกันมาเมื่อกี้นี้แล้วยิงพี่เขาอะมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเหมือนกันเพราะก็โดนไปหนักเหมือนกัน ครับ
เรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์เป็นแบบนี้
จากนั้นก็ชวนในศาลน้องชายกับนายนินเพื่อน
บอกเอ้ยขี่มอไซค์ซ้อนสามไปหาเพื่อนใกล้กันหน่อยอยู่ตรงถนนเรียบคลองซอยนี่แหละ
ก็ไปไปกันสามคนปรากฏไม่เจอเพื่อนเพื่อนไม่อยู่ค่ะ
แต่ดันเจอแก๊งวัยรุ่นชาวไทยนับสิบคนนำโดยบาสอืม
เขาบอกว่าแก๊งนี้ดักรออยู่แล้วอยู่ก็เข้ามารุมทำร้ายเลย
ซึ่งจังหวะนั้นสไปร์เห็นน้องชายก็คือในศาลถูกในบาสใช้ไม้ตี
อืม ความเป็นพี่ก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยชุลมุนชุลเกกันอยู่
ปั้งเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งครับสักพักสไปร์ตะโกนขึ้นมาเลยค่ะ
บอกสารพี่ถูกยิงบอกแบบนี้ค่ะในศาลก็เลยรีบพาพี่ชายมาหาหมอ
แล้วก็มาเจอกับในบาสแล้วก็เพื่อนอีกสามคนที่เจ็บเหมือนกันอะ
เพราะก็ตีกันมาในบาสเองจริงก็เจ็บหนัก
เพราะว่าโดนนายสปร้ายเนี่ยใช้ไม้ฟาดเข้าไปที่แขนฟาดเข้าไปที่หัว
จนแขนแตกหัวแตกกันไปอะนะคะ ในสารยืนยันแบบนี้ค่ะว่า
ตัวเขาเองพี่ชายและเพื่อนพี่ชายไม่เคยรู้จัก
และไม่เคยมีเรื่องกับแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้มาก่อนเลย
ครับ พี่พี่ชายเราล่ะเคยเคยเคยมีเรื่อง เพื่อนก็ไม่เคยมีเรื่อง ไม่เคยครับไม่เคย ไม่เคยครับ อยู่แต่โรงงานแล้วว่าเขาไม่ไปพัง
ไปทำร้ายเราได้ยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ชุดสอบสวนลงพื้นที่เลยนะคะ ไปเจอตัวคนนี้ก่อนค่ะ นายเสวริศทัศวร
อายุยี่สิบแปดปีนะคะเป็นเพื่อนบาสค่ะและเป็นคนขับรถเก๋ง
อนด้าซีวิกสีบรอนเงินทะเบียนกคสี่หนึ่งสามหกราชบุรี
มาส่งบาสแล้วก็เพื่อนที่เจ็บอีกสองคนที่โรงพยาบาลเจ็ดเสมียนนี่แหละ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไว้เพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดเห็นทะเบียน
เบื้องต้นนายเสวริสบอกว่าผมไม่รู้เรื่องครับคุณตำรวจ

บาทมันโทรมาบอกว่าเจ็บตัวช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อย
ผมก็แค่ขับรถมารับแล้วพาไปโรงพยาบาลเท่านั้นเอง
ตำรวจนำตัวในศาลกับนายนินนะคะน้องชายแล้วก็เพื่อนของคนตายเนี่ยไป
ชี้จุดเกิดเหตุอีกทีนึงว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงกันแน่
เผื่อจะมีหลักฐานอะไรหลงเหลือเอาไว้
ตำรวจเจอซองปืนสีดำหนึ่งซองตกอยู่นะคะ
มีไม้ไม้ด้ามใหญ่เลยอะ ยาว หนึ่งจุดสอง เมตรอะค่ะ
เป็นไม้ที่กลุ่มในบาสใช้ตีในศาลน้องชายของคนตาย
แล้วก็มีไม้หน้ากว้างหนึ่งนิ้วยาวสี่สิบหกเซนติเมตร
ที่นายสปายใช้ตีกลุ่มของบาสจนหัวแตกอีกเหมือนกัน
แล้วมีกองหยดเลือดอยู่หลายจุดในตรงที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เลยต้องเชิญตัวในสารกับนายนินไปสอบสวนเพิ่มเติม

ตำรวจบอกว่าตอนนี้พอจะรู้ตัวและรายชื่อกลุ่มวัยรุ่นไทยทั้งหมดแล้ว
เดี๋ยวจะต้องตามตัวมาสอบปากคำและดำเนินคดี
แต่ที่แน่มีเรื่องน่าสยองกว่านั้นอีกค่ะ

บาสและวัยรุ่นไทยอีกสองคนที่บาดเจ็บอะค่ะ
มาโรงพยาบาลก็ต้องมีการตรวจเช็คใช่ไหม

กรุณารีบไปตรวจแล้วก็กักตัวเองเลยนะครับ
ไม่แน่ใจว่าคุณอาจจะเป็นโควิดด้วยหรือเปล่า
แต่ที่ทำงานเร็วสุดก็คือบ่ายวันนี้ชุดสืบสวนสพเมืองราชบุรีค่ะ
เอาหมายสารจังหวัดราชบุรีไปจับตัวมือยิงเลยนะคะ
ปรากฏว่าพี่เบิร์ตมือยิงเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
อายุสี่สิบหกเป็นญาติของบาสนี่แหละ
ชื่อนายอำนาจพวงเงินหรือว่าในโด้ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยขอหมายสารออกหมายจับใช่ไหมคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

แต่ว่าในโด้ยเนี่ยเบื้องต้นปฏิเสธอยู่
แล้วก็มีอีกคนนึงคือนายธันวาคนนี้ขอเข้ามามอบตัวกับตำรวจเอง
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น